มาดูเหตุแทงกันตายนะคะที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี
มีหนุ่มสติไม่ดีค่ะใช้มีดแทงเจ้าของรีสอร์ทจนเสียชีวิตนะคะ
อ้างว่าเมาแล้วก็โมโหที่ถูกไล่ตำรวจสภ.กุมภวาปีจับกุมนายสุรศักดิ์
อายุสามสิบสามปีซึ่งมีอาการทางจิตประสาท
ของกลางก็คือมีดนะคะเป็นมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดหนึ่งเล่ม
มีเครื่องรางของขลังด้วยมีหนังสือมนต์พิธีด้วยอยู่ในย่ามของเขาค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกสองตุลาคมที่ผ่านมานายสุรศักดิ์คนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ใช้มีดแทงนายเรืองชัยล่าสาอายุหกสิบสามปีเจ้าของรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ตำบลพันดอนอำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีจนเสียชีวิต
ก่อเหตุเสร็จแล้วก็หนีไปนะคะแต่สุดท้ายตำรวจไปจับตัวได้
จับได้ตอนเดินอยู่บนถนนมิตรภาพในตัวเมืองอุดรธานีค่ะจากการสอบสวนภรรยาของผู้ตาย
ได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะก่อนเกิดเหตุตัวผู้ต้องหามาติดต่อขอเช่าห้องพักที่รีสอร์ท แล้วก็บอกว่าให้ติดต่อผู้หญิงมาร่วมหลับนอนด้วยนะนี่ แต่ผู้ตายที่เขาเป็นเจ้าของรีสอร์ทเขาปฏิเสธไปนะคะ ครับ
นายสุรศักดิ์ก็เลยไม่พอใจ ตอนแรกเนี่ยเดินผละออกไปแล้ว สุดท้ายย้อนกลับมาพร้อมมีดในมือค่ะแล้วก็จ้วงแทงแทงเข้าที่หน้าอกแทงที่ท้องผู้ตายเป็นหลายครั้งเลยสุดท้ายเนี่ยตอนแรกนำส่งโรงพยาบาลนะคะแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิต
ตำรวจขยายผลค่ะพบว่าก่อนที่คนร้ายจะมาก่อเหตุนี้ไปก่อกวนในร้านอาหารแห่งหนึ่งมาแล้วนะคะอยู่ไม่ไกลจากรีสอร์ทนี้คือเข้าไปเต้นหน้าเวทีวงดนตรีจนเจ้าของร้านต้องเรียกเชิญตัวออกมาจากร้านอะ ไปก่อกวนแล้วรอบนึงแล้วก็มาก่อเหตุสลดนี้ที่รีสอร์ท จากการสอบปากคำนายสุรศักดิ์อ้างว่าที่แทงผู้ตายก็เพราะโมโห หาว่าผู้ตายมาหาเรื่องก่อนมาด่ามาไล่ตะเพิดไม่ยอมเปิดห้องพักให้
ตำรวจก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ